หารเราพูดถึงเรื่องของอาหารแปลกอาหารที่ไม่ค่อยได้ทานกัน
เคยกินกันไหมผัดเผ็ดตุ๊กแก่

ช็อกเลยช็อกกันเป็นแถวคุณผู้ชมเคยทานไหมล่ะ
เอาไปติดตามพร้อมกันในช่วงของตลอดกิน
เอ้าดูไปคุณผู้ชม
คือตอนนี้มาเห็นหน้าก็โอเค ใช่ไหม
ดู ดีนะ เห็นแบบเนี้ยเดาไม่ออกหรอกครับว่ามันคืออะไร
หรือว่าบางทีเราอาจจะกินเข้าไปแล้วก็ได้นะ

แต่อย่างนี้ฮะที่เห็นอยู่ในจานนี่คือ

เมนูเด็ดของชาวบ้านบ้านตาลตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
ที่นี่ฮะหมู่บ้านแห่งนี้ครับเขามีอาชีพขายตุ๊กแก่ตากแห้งส่งออกขาย
สร้างรายได้นะแล้วบอกว่าถูกอกถูกใจแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก

แต่ดูอย่างนี้ก็แทบจะไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริง
เพราะลอกหนังออกหมดแล้วไงเป็นตุ๊กแก่ที่ลอกหนังออกหมดแล้ว
ก็จะเห็นเป็นเนื้อขาวอย่างนี้แล้วทุบอย่างเดียวไม่พอ
สับด้วย สับให้เละสับให้ยับเลย นี่ไง

เอาบอกไว้ก่อนนะน้องใบตองแกเป็นคนกลัวตุ๊กแก่
คุณไม่กลัวมั้ง ผมผม

เล่าให้ฟังแบบนี้พอสับให้มันหยาบแล้วเนี่ย

แล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศเครื่องแกงลงไป
บอกว่าเครื่องเทศเครื่องแกงต้องถึงจริงนะ
เครื่องสมุนไพรนี่ต้องมาเลยนะครับ
เพื่อให้กลิ่นมันหอม

พอกินเข้าไปแล้วเขาบอกว่ามันคล้ายกับ

นอกจากเมนูตุ๊กแก่ผัดเผ็ดแล้ว

ซื้อมาตัวละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

แปรรูปคือจับขึงใส่ไม้หนีบนะแล้วดึงหนังให้ตึง
เดี๋ยวจะได้เห็นขั้นตอน
เขาเนี่ยนะจะเอาไปเข้าตู้อบรมควันให้แห้ง

โอ้เหมือนว่าวเหมือนกันเนอะ เหมือนว่าวหรือเหมือนกับอะไร
เหมือนกับกระรอกติดปีก เออก็ได้ กระรอกบิน นะที่มันบินได้ เออกระรอกบินน่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

เขาต้องอบให้แห้งน้องใบตองแล้วเอาไปแพ็คส่งขายตัวนึงนะ
มันแปรรูปใช่ไหมล่ะก็เพิ่มมูลค่าได้อีก ห้าสิบถึงหกสิบ บาทแล้วแต่ขนาดนี่แบอย่างนี้เลย
แล้วเขานะส่งผลิตขายน่ะโอ้โหไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นตัว

คุณลองนึกภาพ ห้าหมื่นตัว เต็มไปหมดเลย โบยบินกันเลยครับ ตุ๊กแก
แล้วก็บอกว่าแต่ละปีสร้างรายได้หมุนเวียนในหมู่บ้านแห่งนี้สิบล้าน
โอ้โห นี่มันสินค้าส่งออกดีนี่เอง
จริง ดิฉันไม่น่ากลัวตุ๊กแกเลยเนาะ สิบล้าน
ป่านนี้คุณรวยไปแล้วนะ แล้วนะเออต้องยอมรับต้องยอมรับ สิบล้าน
เออเอาเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคุณชนะนะ
ให้เห็นให้ดูกันเพราะว่าชื่นชมจริงเรื่องของภูมิปัญญานะครับ
ดูสิเขาทำเป็นตับแบบนี้เลยนะ
แล้วก็ส่งออกขายไปต่างประเทศอะ เยี่ยมไปเลยอะเดี๋ยวเรามาฝากกันอีกเรื่อยๆกับอาชีพดีๆแบบนี้นะคะ